ต่อไปนี้ก็มันมีคำพูดที่ว่าลูกของคุณไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน
ก็มีผู้ปกครองพาลูกไปเที่ยวคาเฟ่ที่เขาใหญ่
เป็นคาเฟ่แล้วเขาจะมีเจ้ากระต่ายเลี้ยงไว้ในกรง
แต่เด็กกลุ่มนี้เอาก้อนหินไปปลาใส่กระต่าย
ปลาใส่กระต่ายเขามีโต๊ะขายอาหารสัตว
ก็ไปขโมยแล้วมาให้โดยที่ไม่ได้จ่ายตังค์
พอไปบอกแม่แม่ก็ไม่สนใจแล้วเดินกลับออกไปเลย
ทางร้านก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ครับ
เด็กสามคน เอาก้อนหินที่พื้นปาใส่กระต่ายปาปาปาไป ค่ะ
กระต่ายมันอยู่ในกรงคือให้คนไปเที่ยวคาเฟ่เขานั่งดูอะเนาะ ค่ะ

ช่วงท้ายคลิปมีลูกค้าท่านหนึ่งเดินไปห้ามเด็ก
เดี๋ยวจะมีลูกค้าใส่เสื้อฟ้าแล้วก็ไปบอกพนักงาน
เด็กก็เดินกลับไปหาผู้ปกครองที่โต๊ะนะครับ
ทางร้านเป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้แล้วบอกว่า
เด็กกลุ่มนี้ไปใช้บริการพร้อมกับครอบครัว
ก่อนที่เด็กจะเริ่มพฤติกรรมแบบนี้ด้วยการโยนก้อนหินใส่กระต่าย
แม้ว่าพนักงานจะไปถามว่าทำทำไมแต่เด็กก็ปฏิเสธว่าก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทางร้านบอกเพิ่มเติมว่านอกจากที่เด็กจะโยนก้อนหินใส่กระต่ายแล้ว
ยังขโมยผักที่โต๊ะเอาไปให้สัตว์ด้วยหมดเลย
และถึงแม้ทางร้านจะเดินไปบอกผู้ปกครองแล้ว
แต่ผู้ปกครองกลับนิ่งเฉยแล้วรีบกลับออกไปเร็วมาก
ไม่ได้รับผิดชอบหรือพูดอะไรใด

แสดงความเห็นกันล้นหลามมากว่าส่วนใหญ่ก็บอกว่าเนี่ยฮะ
พฤติกรรมของเด็กไม่เหมาะสมรวมไปถึงผู้ปกครองเองไม่ดูแลบุตรหลาน
ตักไม่เตือนแล้วก็ปล่อยให้เด็กไปทำพฤติกรรมแบบนี้มันก็ไม่เหมาะสม
ยังไงก็ฝากผู้ปกครองถ้าเกิดพาบุตรหลานไปเที่ยวเล่นเน
ใช่ต้องช่วยดูแลหน่อยเพราะว่าบางทีเด็กก็คึกเล่นกัน
ไม่ได้คิดอะไรนะคะผู้ปกครองต้องเตือน อืม ใช่ครับ อะตอนนี้หลายคน